มีคำถามว่ากระแสความนิยมพักเพื่อไทยจะไปถึงเป้าหมายแลนด์สไลด์สามร้อยสิบที่นั่งได้จริงหรือไม่
หลังต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาผลสำรวจความนิยมของโพลสองสำนัก
แม้พรรคเพื่อไทยจะนำโด่งทั้งในแง่ของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีและสสทั้งสองระบบ
แต่ก็ยังไม่ถึงเป้าหมายแลนด์สไลด์ได้
นิดาโพลทั่วประเทศครั้งที่หนึ่งและไทยรัฐโพลครั้งที่สอง
ผลสำรวจแนวโน้มไปในทิศทางเดียวกัน
พรรคเพื่อไทยนำโด่งตามด้วยก้าวไกลและพรรครวมไทยสร้างชาติ
ในหัวข้อจะสนับสนุนใครเป็นนายก
แพทองทานชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยนำมาเป็นอันดับหนึ่ง
ตามด้วยนายพิธาริมเจริญรัฐหัวหน้าพักก้าวไกลลำดับสอง
และแคนดิเดตนายกพรรครวมไทยสร้างชาติพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตามมาเป็นลำดับสาม
และสอสอบัญชีรายชื่อของพักการเมืองใด
ก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันอีกว่า
สามอันดับแรกคือพักเพื่อไทยพักก้าวไกลและพักรวมไทยสร้างชาติ
โดยพักเพื่อไทยนำห่างอันดับสองและอันดับสาม
นักการเมืองรุ่นลายครามอย่างนายสมศักดิ์เทพสุธิน
ที่คนในแวดวงการเมืองให้ฉายาว่าเป็นนกรู้
ผู้ที่ไม่เคยทำหน้าที่ฝ่ายค้าน
ถึงกับเทพักเก่าพักพลังประชารัฐ

ก็ยังมั่นใจจะได้เป็นรัฐบาลภายหลังการเลือกตั้ง
แต่ในมุมมองของรองศาสตราจารย์ศิริพันธ์นกสวนสวัสดี
หัวหน้าภาควิชาการเมืองการปกครองคณะรัฐศาสตร์

ระบุสถานการณ์ขณะนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย
ที่ผู้คนจะเทใจกาคะแนนเลือกพรรคเพื่อไทย

คิดว่า สามร้อยสิบ ของเพื่อไทยเป็นยุทธศาสตร์
เป็นยุทธศาสตร์ที่ปลุกความฮึกเหิม

และที่สำคัญมันเป็นการส่งสัญญาณ
ถึงสวนะคะว่า

สิบ ซึ่ง เจ็ดสิบ เนี่ยจริงๆแล้วมีความเป็นไปได้

สวอิสระตอนนี้เนี่ยมีประมาณ ยี่สิบสาม
ก็อาจจะมีการระดม
หรือว่าใช้แรงสังคมกดดันเข้ามาหลังเลือกตั้ง
ของเพื่อไทยพรรคเดียวเนี่ยค่อนข้างยาก
ถ้าเราประเมินในสมัยคุณยิ่งลักษณ์นะคะ
ตอนนั้นเนี่ย สิบสี่ ล้านเสียง

นะคะแล้วก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าก้าวไกลเนี่ยฐานเสียงก็ทับกันอยู่
หากเลือกตั้งในวันนี้เทียบเคียงผลโพล

ขณะที่พักก้าวไกลอยู่ในระดับ ยี่สิบ

จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์

สองพักรวมกันจะได้เสียงประมาณ สามร้อยถึงสามร้อยยี่สิบห้า ที่นั่ง

ไม่มีทางที่พักเดียวจะทะลุแลนด์สไลด์ได้สำเร็จ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน